และจะไปทำบุญตักบาทที่ไหน

เพราะฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคุณผู้ชม
หลายพื้นที่พื้นที่ไหนตรวจสอบกัน
แต่บอกก่อนว่าณช่วงเวลานี้
เช้าแบบนี้ที่จะไปตักบาท

ฝนเกิดขึ้นที่ภาคใต้
จะเห็นว่ามีจุดสีเหลืองสีส้มสีเขียว
เกิดขึ้นที่แถวประจวบคีรีขัน
ชุมพร นครศรีธรรมราช
แสดงว่าตอนนี้เกิดฝนแล้วนะคะในภาคใต้นะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนยังคงเป็นปัจจัยเดิม
แต่ทุกอย่างแรงขึ้น

และลมตะวันออกที่พัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ชายฝั่งประเทศไทย
อย่างนี้กำลังแรงขึ้นบวกกัน
ช่วงนี้ฝนตกหน่อยนะคะ
และรวมถึงจะเป็นฝนฟ้าขนอง
คือฝนแรงและมีลมแรงคุณผู้ชม

จะเห็นว่ามีฝนก่อนในทะเล
หลังจากนั้นพัดขึ้นฝั่งค่ะ
พอพัดขึ้นฝั่งแล้วลามขึ้นไปถึงภาคอื่นเลย
ช่วงบ่ายค่ำภาคใต้ยังคงอยู่
ภาคตะวันออกเพิ่มเติม
ภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง
ลามไปถึงภาคอีสานนู่นบ้านดิฉันอุบลราชธานี
กรุงเทพและปริมณฑลก็ไม่เว้น
เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
โดยเฉพาะเย็นใครที่จะไปเวียนเทียน
กร่มไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
พอฝนแรงคลื่นก็แรงตามไปด้วย

คลื่นขยับสูงขึ้นไปเรื่อย

และลากยาวต่อลงมาเลย
ยาวจนไปถึงนราธิวาส
เรื่องของอุณหภูมิหลายคนถามหาความหนาวเย็น

ตอนนี้ความเย็นที่ยังคงอยู่ในประเทศไทย

คาดการณ์กันว่าประมาณอีกสองสัปดาห์ค่ะ
จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
ลมหนาวเขาเนี่ยแตะอยู่ที่เดิมค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานเท่านั้นเอง
ส่วนภาคอื่นที่เป็นพื้นที่ราบอากาศร้อนเด้อ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่
บอกว่าเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์
ฤดูร้อนจะเข้ามาเยือนแล้วแล้วมันมีสัญลักษณ์ต่าง
โดยเฉพาะเรื่องราวของธรรมชาติ ดอกนี้ดอกสีชมพู อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ ชมพูพันทิพย์

บ่งบอกว่าเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อน
แต่ก็สวยดีนะเนี่ยนักศึกษานักท่องเที่ยว

นอกจากชมพูพันทิพย์แล้วดิฉันนึกออกหนึ่งอย่าง
ดอกราชพฤกษ์อีสานให้เยอะ
ดอกราชพฤกษ์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นด้วย
บ้านอีสานเอิญดอกคูณ ขนาดแรงสิมานี่ดอกคูณสิเหลือง
เอิมเติมเต็มไปบนถนนสวยงามนะคะ
สีชมพูทั้งสีเหลืองเลย
อ้าวมีอีกหนึ่งเรื่อง
ชาวบ้านแถวหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ
เขาบอกว่ามันมีหินก้อนเล็กสีดำแบบนี้
มันเป็นหินภูเขาไฟมันประหลาดนะ
ทำไมมันขึ้นมาเกยชายฝั่งแบบนี้
มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงภัยธรรมชาติใต้ท้องทะเลหรือเปล่า
ข่าวนี้เรานำเสนอไปยาวต่อเนื่องสองสัปดาห์ผ่านมาแล้วนะคะ
นักวิชาการเขาก็ยืนยันว่าเกิดขึ้นได้
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ถึงแม้ว่าจะเกิดไม่บ่อยนักแต่ก็มีความเป็นไปได้
ไม่ใช่ภัยธรรมชาติแต่อย่างใดค่ะณวันนี้วันมาฆบูชาทำจิตใจให้สะอาดนะคะตื่นมาแต่เช้าค่ะเริ่มจากการทำบุญตักบาตรหลังจากนั้นกลับบ้านไปวันนี้เป็นวันหยุดอาจจะปฏิบัติธรรมอยู่บ้านส่วนช่วงเย็นออกไปเวียนเทียนกลับมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอีกครั้งก็ได้นะคะเป็นการชำระจิตใจ